สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
เช้าวันนี้เองหลายพื้นที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย

ใครออกจากบ้านเช้าคงได้สัมผัสกับกระแสลมเย็น
รวมไปถึงท้องฟ้าที่อึมครึมเป็นพิเศษ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไรความเย็นแบบนี้จะอยู่คู่กับเราไปนานแค่ไหน

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ

เมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นไปกองอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้
กลางไปถึงตอนล่างนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ที่เป็นแบบนี้ครับเนื่องจากตอนนี้มีห่อมความกดอากาศต่ำ
่อมนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวในการดูดเอากลุ่มฝน
เคลื่อนที่จากบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
เคลื่อนตัวข้ามมายังฝั่งอันดามัน
ดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
หลังจากนี้ก็จะพัฒนาความเร็วลมต่อเนื่องนะครับ
นอกจากจะดูดกลุ่มฝนเข้าไปยังหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว

หรือว่ามรสุมฤดูหนาวให้มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
แรงแบบนี้ก็ทำให้คลื่นเนี่ยนะครับต้องระวังทีเดียวเพราะว่าสูง สองถึงสาม เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับนอกจากจะทำให้เกิดคลื่นสูงแล้ว มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนี่เองเนี่ยนะครับยังเหนี่ยวนำเอาความเย็น
ตอนบนของประเทศจีนนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ตอนนี้มีความหนาวเย็นเกิดขึ้น
ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางปีกตะวันออกของประเทศไทย
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นจุดแรก
หลังจากนั้นก็จะค่อยเข้าปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตามลำดับจึงทำให้ช่วงเช้าช่วงค่ำครับอากาศเย็น
ส่วนช่วงบ่ายครับแดดจะแรงหน่อยนะครับเพราะว่าความชื้นกลุ่มก้อนเมฆถูกดูดกลืนออกไป
ในขณะที่บริเวณตอนกลางครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ลมหนาค่อยแผลลงมานะครับ
มีการผลักดันเอาความชื้นค่อยเคลื่อนตัวมาปกคลุมในบริเวณดังกล่าว
จึงทำให้เกิดลักษณะท้องฟ้าอึมครึมก่อนที่จะมีอากาศเย็นลงนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝน
จะค่อยเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปยังบริเวณทางตอนบนของอ่าวเบงกอยอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปครับให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินสีฟ้าเข้มสีฟ้าอ่อนดีๆนะครับ
หลังจากนี้จะพบว่าสีฟ้าจะค่อยเข้ามามีบทบาทต่อบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของไทยมากยิ่งขึ้น
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ทางตอนบนโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่แปด
สีฟ้าจะค่อยแผ่มาปกคลุมเพิ่มมากขึ้นนั่นก็หมายความว่าความหนาวเย็นจะเพิ่มมากขึ้น
หลังจากนี้เป็นต้นไปส่วนฝนใต้นะครับก็จะค่อยมีทิศทางเลื่อนต่ำลงมานะครับปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างมากยิ่งขึ้น
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ฝนใต้ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจะลดลง
แล้วก็ในบริเวณดังกล่าวบริเวณทางตอนบน
ก็จะมีอากาศหนาวเย็นในช่วงวันเวลาดังกล่าวด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ